ใช้ไฟมากขึ้นท่านจะจ่าย

ของพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี

ที่ท่านสั่งการเลย ชะลอ ชะลอ

ก่อนชาวบ้านเขาเดือดร้อนจะหาแนวทางช่วยเหลือให้แต่ล่าสุดครับ เฟซบุ๊ก ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานไม่รอแล้ว

ค่าไฟฟ้าผันแปร
งวดเดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม

จะปรับขึ้นอีกหน่วยละ
บาทหกสิบหกสตางค์ครับ

แพงที่สุดเป็นสถิติใหม่

เนื่องจากการใช้ก๊าซธรรมชาติเหลว

เพื่อทดแทนก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย

ทางพลังงานเขานะนะครับ
แล้วก็ก๊าซธรรมชาติในประเทศเมียนมาเนี่ย

มากกว่าที่ประมาณการไว้

เกิดความผันผวนของราคาก๊าซ

ครั้งนี้ชาวบ้านต้องควักกระเป๋าเพิ่มเท่าไหร่

สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน

บ้านที่อยู่อาศัยทั่วไปถ้าใช้ไฟไม่เกินร้อย

จากเดิมท่านจ่ายสองร้อยหกสิบสี่บาท

ควักเพิ่มขึ้น เกือบห้าสิบบาทสี่สิบเก้าบาท

ใช้ไฟอยู่ที่สามร้อยสามสิบสองหน่วยต่อเดือน

ก็จะเพิ่มเป็น หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า บาท
เพิ่มขึ้นสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทครับ

ดูวิธีการที่ท่านจะประหยัดไฟยังไงได้บ้าง

อืม อืม

แต่ทำก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะเตาอังโล่